หลานเป็นธาตุของยาเสพติดคุณผู้ชม
นะฮะแล้วเขาก็ไปทะเลาะกับตาแท้ของตัวเอง
ไม่อยากจะให้ตาไปทำอะไรไปตกปลา
ฆ่าตาของตัวเองเสียชีวิตเลย
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นต่อหน้าเหรนอายุเพียงสิบเอ็ดขวบ
เหรนเขาก็นั่งเฝ้าตาเขาตกปลาไปเหรนนั่งเล่นไป
สุดท้ายเนี่ยผู้ชายคนนี้ไปเมายาจากไหนมาก็ไม่ทราบ
แล้วก็มาฆ่าเอาไม้ตีเอามีดแทงเนี่ยนะฮะ
ตำรวจสพแกลงที่มรยองรับแจ้งว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาเมายาบ้า
เอามีดไปปาดคอชายชะลาก็คือเป็นตากันเป็นตาหลานกันนะฮะ
คุณตาเนี่ยอายุเก้าสิบเอ็ดปีในเหตุการณ์มันเกิดในสวนผลไม้แห่งหนึ่งครับ
หมู่บ้านอ่างตานนหมู่สาม ตำบลทางเกวียนนะฮะ
ตำรวจพร้อมกู้ภัยก็เข้าไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุเนี่ย
ไปพบชายชะลาอายุเก้าสิบเอ็ดปีนะฮะนอนเสียชีวิตอยู่ในร่องน้ำข้างบ้าน
ชื่อว่านายดอกดินมุกดาสนิทนะฮะสภาพแผลเนี่ยถูกของมีคมปาดที่คอ
หลอดลมขาดเลยนะครับคนร้ายก็ไม่ใช่ใครนะฮะ
หลานผู้ตายครับเป็นธาตุยาเสพติดจากหลานก็กลายเป็นปีทรงปีศาจไปแล้ว
มองเห็นตาเป็นใครก็ไม่รู้ก็ไปฆ่าตานะฮะ
หลานคนนี้ชื่อว่านายมนตรีประมานูหรือว่าในโทนอายุสี่สิบสี่ปี
พอก่อเหตุปุ๊บไปซุ่มเงียบอยู่ในห้องน้ำ
ตำรวจตะโกนเรียกออกมาออกมามอบตัวซะเร็วนะไอ้โทนก็ไม่ออกแล้วฮะ
ตำรวจบุกเข้าไปนะฮะแล้วก็พังประตูเข้าไปในห้องน้ำ
เอาออกมาอย่างทุลักทุเลแล้วก็มาสอบปากคำ
ดูนาทีที่ตำรวจเขาบุกไปชาร์จตัวหลานคนนี้ฮะ
ตำรวจมาลากคอเลยแต่คนที่จับเขาอยู่คือตำรวจนะ
แต่จะให้ตำรวจมาลากคอคนที่เขาโดนลากเขาออกมาอีกทีนึงเนี่ย
นี่คือความหลอนของยาที่ทำให้ไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำอะไรอยู่
ทำอะไรลงไปแล้วใครมาจับอะไรอย่างนี้นะฮะ
บอกว่าจับผิดตัวบ้างอะไรบ้างโวยวายไปหมดเลย
เพราะว่าเขาไปถอดกางเกงแล้วก็ไปหลบอยู่ในห้องน้ำไง
ก็เลยขอกางเกงใส่ก่อนอะไรแบบนี้นะฮะ
ในมือก็ยังมีมีดยาวหนึ่งฟุตเนี่ยอยู่เลยที่เขาใช้ปาดคอคุณตาเขาเนี่ย
ก็สอบสวนไปสอบสวนมาเขาก็บอกว่า
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายดอกดินซึ่งเป็นตาของนายมนตรีเดินไปที่หลังบ้าน
นายมนตรีนะไปเห็นคือนายดอกดินเดินไปจะไปตกปลาที่บอก
ระหว่างนั้นนายมนตรีเห็นเพิ่งเสพยามาก็เห็นตาเดินไป
ตาอย่าไปอย่าไปตกปลานะแต่ตาก็ไม่สนใจไง
ก็หลานเมายาจะตกปลาแล้วมายุ่งอะไรด้วยอะไรอย่างนี้นะ
ทำให้นายมนตรีไม่พอใจที่ตาไม่ฟังคำสั่งเขาบอกว่าอย่าไปตกปลา
ก็เลยเอาไม้สักหนึ่งเมตรเนี่ยตีก่อนตีตาจนสลบล้มลงไป
ก่อนจะใช้มีดหนึ่งฟุตปาดคอตาหลอดลมขาดแล้วก็เสียชีวิตในร่องน้ำนะฮะ
คือด้วยความหลอนนะนะก็ไม่รู้ว่านั่นคือตาตัวเองนะฮะ
แล้วก็แน่นอนเหตุการณ์นี้มันมีเหรนนั่งอยู่คือเด็กชายโป้
เด็กชายโป้เป็นเหรนของผู้เสียชีวิต
เนื่องจากว่าพ่อของเด็กชายโป้เนี่ยสั่งว่านั่งเฝ้าตาไว้นะ มีศักดิ์เป็นทวดกันอ๋อดูแล ตา
นั่งเฝ้าทวดไว้นะเออก็เล่นเล่นกันไปไอ้เหรนก็นั่งเล่นอยู่นะ
ทวดก็นั่งตกปลากันไปอะไรแบบนี้นะฮะ
ทีนี้ตามประวัติของผู้ก่อเหตุนายมนตรีเนี่ยเคยถูกจับในคดีเสพยาบ้ามาแล้วครั้งหนึ่งนะ
มนตรีถือว่าเป็นบุคคลอันตรายในหมู่บ้านแห่งนี้
เพราะว่าเวลาเขาเมายาเนี่ยเขาจะคลั่งไล่ตีไล่ทำร้ายชาวบ้านเป็นประจำ
ทุกคนก็หวาดภาวะหวาดกลัวนะฮะ
แล้วเมื่อนายมนตรีถูกจับได้ตอนนี้ชาวบ้านสบายใจขึ้น
แต่ก่อนโดนจับก็อย่างที่เราทราบเขาไปฆ่าตาตัวเองเสียชีวิตนะครับ
นี่แหละพิษของยาเสพติดนะฮะ